ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในคดีหวย สามสิบ ล้านบาท
เจ้าปัญหาที่กาญจนบุรีนะครับไม่ได้มีเรื่องของคดีโดยตรงนะครับ
แต่ว่าเป็นความเคลื่อนไหวของบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีนะครับ
โดยเฉพาะนางสาวฟ้าอดีตพยานในฝั่งของครูปรีชา
วันนี้ไปรำแก้บนนะครับบอกว่าสิ่งที่บนบานสารกล่าวเอาไว้
ประสบผลสำเร็จแล้วจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ไว้ว่า ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยไม่ได้ทำผิด
กิดว่าลูกโดนกันแกล้งเนี่ยก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยปรากฏ แล้วก็ขอให้คนที่ทำเราอะ มีอันเป็นไป ก็แช่งด้วย ท่วงท่าการไร่รำของนางสาวกนกพันธ์หมวกสวัยหรือฟ้า

เกิดขึ้นกลางบริเวณลานสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชบางใหญ่ซิตี้
ด้วยความตั้งใจของเธอที่อยากให้สังคมรับรู้

ไว้ก่อนหน้านี้ได้สำเร็จผลแล้ว
หวังว่าหลังจากนี้ความจริงคงปรากฏในไม่ช้า
สบายใจแล้วตั้งแต่หลังวันที่เก้าที่ผ่านมานะคะ
พฤษภาคือบอกตรงว่ามันมันเหมือนแบบเป็นอีกคนนึงเลยอะ
มันสบายใจมันไม่ได้คิดกังวลอะไรเพราะว่า
ถ้าเกิดว่าพี่โดนฟ้องสารอายการท่านสั่งฟ้องต่อเนี่ย

แล้วก็ต้องหาเงินมาประกันตัวอีกแสนนึงอะไรอย่างนี้

แต่ก็คิดก็อธิษฐานบอกสิ่งสิทธิ์ตลอดว่า
ขอให้สิ่งสิทธิ์ช่วยลูกนะเพราะว่าลูกไม่ได้ทำจริง
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครอะไรอย่างนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่า
เรื่องคดีหวยเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนให้เรารู้อย่างหนึ่งว่า

เราอยากจะพูดให้สังคมรู้แต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์แหละ
เราไม่พูดดีกว่าเราเงียบไปดีกว่าอะไรอย่างนี้
เราก็ได้เห็นว่าเพื่อนแท้ในยามยากมันเป็นยังไง
แล้วการที่เราเข้ามาตรงนี้บอกเลยว่า
ทุกคนเข้ามาเนี่ยหลอกใช้แล้วก็หวังผลประโยชน์จากเราทั้งนั้น
อันนี้ไม่พูดคือปฏิเสธไม่ได้เลย
แต่เราก็ทำตัวเราเองเพราะว่าเราก็ไว้ใจคนอื่นมากเกินไป
ไม่ใช่แค่คดีหวยสามสิบล้านที่สร้างคำคอรหาให้กับฟ้า
แต่ก็ยังไม่พ้นเสียงวิจารณ์ของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลืออัธยกรรม
ที่ยังยั่วยุให้ฟ้าออกมาแก้ต่างไม่เว้นแต่ละวัน
ติวปิด อ่าติวปิดติวปิดเนี่ยคือเป็นคำที่พี่พูดขึ้นมา
คือเป็นเหมือนกับว่าคำว่า stupid เนี่ยก็คือคำว่าโง่เนี่ย
เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่แบบมันแบบมันธรรมดาเกินไป
มันเหมือนดูแบบเฮ้ยกระแดะกระแดะ
แล้วก็พูดฮาตลกก็ติ้วปิดใช้สองคำ
แล้วก็ดังทั้งประเทศไอ้คำนี้
แล้วเขาจะรู้ว่าคำนี้มันหมายถึงใครสื่อถึงใคร
ก็ตลกดีมันก็เป็นคำที่ติดปากก็ฮาดี
แต่ทีนี้ว่าอยากจะรู้ว่าไปทำอะไรให้
คาใจมากไหมคาใจมากไหม
ถ้าคาใจมากต่อยกันไหมตัวตัวเลย
เดี๋ยวต่อให้ใส่มุมน้ำเงินก็ได้
เป็นมวยรองมุมน้ำเงินเอาไหม
ถ้าเอานัดวันมาพร้อมเมื่อไหร่บอก

แต่ต้องต่อยบนเวทีมีกรรมการห้าม
เอาไหมถ้าเอานัดวันมา
ถ้าไม่เอาให้หุบปากถ้าไม่กล้าก็ลาหมาตายซะ
ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

ออกมาโต้เพียงว่าไม่ขอให้ฆ่าคนชื่อฟ้า

วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้

วันที่เนี่ยสามสิบพฤษภาเนี่ย

จะรับฟ้องคดีที่เขาฟ้องผม
เป็นจำเลยร่วมกับพนักงานสอบสวนปอทสิบห้าคนไหม

เขาก็เตรียมตัว รอหมายสารได้เลยอีกคดีหนึ่ง

นอกจากปัญหาของชายคู่กรณีที่ยังมีคดีความ
ทำให้ฟ้าต้องออกมาขอพื้นที่สื่อลบคำคอรหา
เธอยังยอมรับว่าตั้งแต่ถอนตัวยกใบแดง
ออกมาจากคดีหวยสามสิบล้าน
จนวันนี้ไม่เคยคิดอยากจะติดต่อไปหาครูปรีชาอีกเลย
โดยอ้างว่าเสียความรู้สึกกับครอบครัวครูปีชา
ทั้งที่ผ่านมาเคยเอาตัวเองเข้าไปออกโรงมาโดยตลอด
แต่ณวันนี้เธอคงหมดประโยชน์กับครอบครัวนี้ไปเสียแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน